ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า แชร์ลูกโซ่ หายนะคนไทย ภัยร้ายคนโลภ เปิดกลโกง
แชร์ลูกโซ่ให้ผลตอบแทนสูง เหยื่อล่าคนอยากรวยเ
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้า
วันนี้เรามาตีแสกหน้านอกสถานที่

บรรยากาศที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้
เป็นบรรยากาศของผู้เสียหายจากคดียูฟัน
แชร์ลูกโซ่ที่เรียกว่ามีมูลค่าความเสียหาย

ทั้งหมดมีจำนวน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
มูลค่าที่ความเสียหายเนี่ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน
คือจริงเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะ

ทำไมมีผู้เสียความเสียหายสามร้อยห้าสิบกว่าล้าน

และมีปริมาณเยอะกว่านั้นนะเป็นหมื่นล้านครับ
ตรงนี้แสดงความวุ่นวายของคนที่จะมาแจ้งความนะ
คือแจ้งไปแล้วตอนนี้อยากจะมาแจ้ง
เพื่อจะเอาเฉลี่ยขอทรัพย์คืน
ใช่เป็นการขอแก้ไขท้ายคำฟ้อง
จะได้ให้สารพิจารณาในการคืนทรัพย
ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยจะถูกยึดไปเลย
ครับคือจำนวนที่ยึดได้เนี่ยนะค่ะ
ผู้ต้องหาจับได้ สี่สิบสี่ คน

มีเงินสด สองร้อยแปดสิบแปด
เงินสด๒๘๘ล้านบาทนี่หรือครับ
ผู้เสียหายทั้งหลายเนี่ยต้องการขอให้เอาเงินสดสองร้อยแปดสิบแปดล้าน

ท่านพลตำรวจเอกสุวีระทรงเมตตา
ท่านเป็นผู้ดำเนินการ ทำสำนวนฟ้อง บริษัทยูฟัน

แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันมีความเป็นมาประวัติเป็นยังไง

พวกนี้นะ ผมอยู่ในคุกนะ
แม่ผมก็ไปเจอ ไม่บอกเราว่าเจอใคร
แต่เจอผู้ต้องหาคดียูฟันในคุก

เอาอัลบั้มเปิดให้ดูว่ามีบ้านหลังใหญ่
มีสระว่ายน้ำมีรถลาโมกินี่มีเฟอร์รารี่ ค่ะ
แสดงให้เห็นว่ามีชีวิตมีความสุข
เรียกว่าขายฝันได้ไหมคุณ ชูวิทย์ขาย ฝันนะขายฝัน
เสร็จแล้วก็จะไปจัดประชุมตามโรงแรมหรูๆ
พูดให้ถึงว่าชีวิตจะดียังไงมีเงินเยอะยังไง
ทำงานน้อยไม่ใช่การขายตรง
และก็มีการโฆษณาต่างมากมาย
เวลาใครเข้าไปใหม่ๆในคุกเนี่ยก็จะเปิดให้ดูแหละ
เขาเรียกว่าไปชวนกันในคุกเลยเหรอคะ?
ไปอธิบายให้ฟังว่าผมไม่ได้โกงใคร
ไอ้ที่ผมทำเนี่ยเงินยูโทเก้นก็เหมือนกับสแตมของ
เซเว่นอีเลฟเว่น เปรียบเทียบให้ฟังแต่จริงๆเนี่ยยูฟันมันไม่มีสินค้านะครับ อ๋อคือเปรียบเทียบกัน
ค่ะ เป็นการชวนคนมาสมัครเยอะๆ
และก็เอาเงินของคนใหม่มาเนี่ยมาใส่เป็นการระดมทุนและก็เอาเงินไป จ่ายคนเก่า อืม
วันหนึ่งงูกินหางพอหมดปุ๊บก็ไม่มีตังค์ใจ
นี่แหละก็จะเป็นคนที่ เดือดร้อนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตรงนี้แหละครับคือความวุ่นวายของคนที่บางครั้งก็อยากจะรวยเร็วบางครั้งก็อยากจะมีสตางค์ นะ ค่ะ
และก็บริษัทต่างเหล่านี้มันมีลูกเล่นต่างมากมายล่อลวง
อวดหรูว่าไปเที่ยวต่างประเทศทุก เดือนนะมีรถยนต์หรูๆขับ ค่ะ ค่ะ
มีบ้านมีสระว่ายน้ำคนที่เป็นแม่ทีม
คนที่เป็นแม่ทีมที่สำคัญนะ เขาสามารถไปขยายเครือข่ายในส่วนของเขา ค่ะ
แม่ทีมอาจจะมีบริษัทหนึ่งมีจำนวนเยอะ
แล้วก็อ้างว่ามีการขายสินค้าและบริการก็ ทำเป็นขายหน่อยละครับ ค่ะ อ๋

แต่จริงไม่มี วัตถุประสงค์หลักก็คือ
ระดมทุนจากประชาชนเอาเงินเข้ามาให้เยอะที่สุด
เสร็จแล้วก็เอาเงินใหม่ไปจ่ายเงินเก่า

เป็นแชร์ลูกโซ่ครับซึ่งในอดีตเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
ว่ามีประวัติความเป็นมายังไง
และมันเกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำอยู่เป็นประจำ
เวลาเศรษฐกิจตกก็จะมาออกมาเป็นแชร์ลูกโซ่
ไปล่อลวงว่าทำอย่างนั้นดีอย่างนี้ดี
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
แชร์ที่ดิน ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทองคำ น้ำมัน หุ้น เงิน

เพราะว่าสินค้าทั้งห้าอย่างนั้นเป็นสินค้าที่เห็นเงิน

อ๋อ ราคา เปลี่ยนแปลงตลอด นะแต่ จริงๆ
จริงไม่มีสินค้าไม่มีอะไรเลยมือเปล่าแล้วครับ

ตั้งสมมติฐานว่ามีเงินประเภทหนึ่งเป็นเงินสมมุติ คือยูโทเก้น ค่ะ

พูดง่ายว่าเหมือนกับสกุลเงินยูเอสนะครับ อ่า
ตั้งไว้ลอยแล้วก็ให้ประชาชนที่เขาตามไม่ทัน
ที่เขาดูไม่ทันเนี่ยเขาเห็นเออดีเว้ย
ลงทุนไปหนึ่งดาว ห้าร้อยดอลลาร์ สองดาว หนึ่งพัน ดอลลาร์ ค่ะ อ่า

ดาวก็ห้าหมื่นดอลลาร์หรือว่าเป็นเงินไทยก็หลายหนึ่งล้าน
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท โอ้โห มีผู้เสียหายจำนวนมากครับ ค่ะ

มากน้อยเท่าไหร่คะ มีครับมีตั้งแต่เนี่ย ห้าร้อย พันหนึ่งสองพัน อันนี้หมายถึงเป็นดอลลาร์นะไม่ใช่บาทนะครับเป็นดอลลาร์นะ ค่ะ อ๋อ หมูก็เป็นแสน

แล้วก็ประชาชนต่างเหล่านี้เนี่ยก็อยากจะทำมาหากินแล้ว

คือเป็นรายได้เสริมบ้างเป็นรายได้ให้กับครอบครัวบ้าง
บางคนก็ขายที่ขายรถเอาเงินมาลงทุน
แล้วหมดตัว จนกระทั่งมีคนหนึ่งแหละครับ ค่ะ
มีเป็น ผู้ฉบับนะคะที่เรา ได้รับ มา ชื่ออะไรนะ ตัวแทน ผู้เสีย หาย
คุณนิสาบรนะแล้วก็ตัวแทนผู้เสียหายมีหลายคนฮะ
ก็ขอยื่นขอความเป็นธรรมนะ
แล้วก็ถึงอัยการสูงสุดในกรณีที่เงินสดจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด ล้านเนี่ยอ่า
ร้องขอให้สารลิฟต์เงินสดต่างเหล่านี้ตกเป็นของแผ่นดิน
คนต่างเหล่านี้ในฐานะผู้เสียหายในคดี
ก็จะขอให้เอาเงินดังกล่าวเนี่ยสองร้อยแปดสิบแปดล้านเนี่ย
เฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหาย

สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน โอ้นี่คืน ก็ ค่ะ แล้วต้องหารกันยังไงล่ะคะ
ก็คงได้คืนประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ไม่ทั้งหมดหรอกครับเพราะเงินจำนวนเงินมันแค่สองร้อยแปดสิบแปด

คนไหนก็มีหลักฐานว่าลงทุนไปเยอะก็อาจจะต้องได้คืนเยอะ

ว่านอกเหนือจากเงินสดที่มีอยู่ สองร้อยแปดสิบแปด ล้าน
ก็ยังมีทรัพย์สินอื่นๆที่ถูกยึดกว่า ห้าร้อย ล้าน

ใช่ครับ ที่ยึดมาทั้งหมดใช่ จำนวน ค่ะ

เป็นผู้เสียหายที่เป็นเหยื่อ
จากรูปแบบกลงที่เรียกว่าแชร์

อันนี้แค่หนึ่งตัวอย่างหนึ่งกรณีที่เรา

คุณชูวิทย์ถ้าอยากจะให้คุณชูวิทย์เล่าให้ฟังถึงประเภท
ว่ามันมีอะไรบ้างกระบวนการเป็นยังไงบ้างเนี่ย

มาสามสิบปีก่อนคุณนิวคงยังไม่เกิด

ปีที่แล้วเป็นแชร์แม่ชะม้อยอ้างว่าไปลงทุนในกิจการลดน้ำมัน
คันหนึ่งเนี่ยแสนหกหมื่นบาทนะ
แล้วก็สามารถซื้อครึ่งคันได้ซื้อล้อเดียวได้

แสนหกแล้วก็เป็นเงินลงทุน
สามารถตอบแทนได้ในผลตอบแทนสั้น

โดยแฝงไปไว้กับการขายตรงเดี๋ยว
ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขากระทำกันยังไง
คดีนี้นับว่าเป็นผลงานของท่านเอ่อ

ผมเห็นจำนวนการทำสำนวนเนี่ย
ปริมาณมหาศาลถึงสามแสนกว่าหน้า
ผมว่าคดีอย่างนี้ไม่ใช่คดีที่ง่าย
แล้วก็ผู้ที่กระทำก็ต้องมีความรู้ความสามารถ

ที่มันบางคนมันก็หนีไปต่างประเทศแล้ว
บางคนก็อ้างว่าทำถูกต้องกฎหมายมาเล

ต่างประเทศก็จับครับประเทศปาปัวกินี ฮะ
ก็ก็จับแล้วแล้วก็ผู้

เขาก็เลยเชิญตำรวจประเทศไทย
ไปให้ปากคำยืนยันที่นู่นว่าที่นี่มีการจับ

ศาลก็เลยลงโทษที่บริษัทที่ประเทศกีนี้ด้วย
โอเคท่านครับท่านสุภาครับ

หมายความว่าท่านไปพบเห็นความไม่ชอบมาพากล

เริ่มต้นจากเรื่องนี้เนี่ยที่
มีเรื่องร้องเรียนมาที่ศูนย์ดำรงธรรม

ท่านหม่อมหลวงปนัดดาก็เลยส่งเรื่องมา

ครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็มีเรื่องไปร้องเรียนที่
สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค

ขอให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบริษัทยูคอนกับพวกครับ

การสืบสวนตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม เป็นต้นมาครับ ครับครับ
จนกระทั่งรวบรวมพยานหลักฐานได้ครบถ้วนแล้ว
พร้อมกันในวันที่ สิบ เมษายน ครับ ครับ
แล้วก็ดำเนินการติดตามจับกลุ่ม
แล้วก็ยึดของกลางและจับกุมตัวผู้ต้องหาเรื่อยมาครับ
จนกระทั่งจับกุมได้ที่แรกก็ประมาณ
ออกหมายจับที่แรกประมาณ หกเจ็ด คนครับ ครับ

ออกหมายจับไป หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หมายจับ
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้
ผู้ต้องหาได้ เก้าสิบสี่คน ครับแล้วก็ยึดของกลางได้ เก้าสี่

แล้วก็เอามาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายไหมครับ

แล้วเนี่ยก็จะพิพากษาให้คืนชดใช้จำเลยเนี่ย
ชดใช้ความเสียหายให้กับผู้เสียหาย
ถ้าจำเลยไม่ชดใช้เราก็จะต้อง ทางผู้เสียหาย

ก็โดยเอาของกลางที่ยึดไว้นี่แหละ
ไปขายทอดตลาดแล้วนำเงินมาใช้คืนผู้เสียหายครับ

โดยพลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตา
เป็นผู้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดนะครับ
ก็สำหรับประชาชนคนไทย
ที่ไปหลงเชื่อแชร์ลูกโซ่ต่างเหล่านี้ก็ขอเตือนนะครับ
ว่าขณะนี้ระบาดอย่างหนักก็ขอให้ท่านได้ใช้ความพิจารณา
หรือไม่ก็มาปรึกษาที่สคบหรือหน่วยงานของรัฐ
หลายหน่วยงานครับที่พอจะให้ความกระจ่างกับท่าน
และไม่ให้ท่านหลงเชื่อไปสูญเงินที่ท่านทำมาหากินมานะฮะ

เรื่องของแชร์ตอนนี้เนี่ยหลายคนได้รับความเสียหาย
โดยเฉพาะเรื่องของยูฟันที่เราไปดูบรรยากาศ
ผู้ที่ เสียหายไปที่สโมสรตำรวจกันมาแล้วด้วย ครับ
ครับ คุณนิวครับ คือทุกครั้งที่ ค่ะ
เศรษฐกิจภาวะบ้านเมืองเนี่ย
การค้าการขายหรือว่า
การที่จะเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ย
ได้ดอกเบี้ยสักเท่าไหร่มันน้อยมาก

ประชาชนก็เลยคิดบางคนก็คิดไกล
อยากจะไปลงทุนอยู่ในกิจการต่าง
เลยมีแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้น
ในปัจจุบันนี้จำนวนมาก
แชร์ลูกโซ่ที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชร์เกี่ยวกับสินค้าเกษตรนะครับ
หรือว่าเป็นแชร์เกี่ยวกับการลงทุนน้ำมัน
ทีนี้ผมพูดให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดหนึ่ง
ท่านผู้ชมที่อายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ยคงจะทราบดี

ประเทศไทยเคยมีแชร์ประเภทนี้เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ชื่อแชร์แม่ชะม้อย ต้นตำรับเลยครับ
แชร์แม่ชะม้อยหรือนางชะม้อยทิพย์โส
แชร์แม่ชะมอยนี่หลักการเขาง่ายลงทุนในรถน้ำมันหนึ่งคัน
ปริมาณเงินแสนหกหมื่นบาท

จะลงทุนล้อเดียวก็ได้สี่หมื่นเอ่อ
หลักการที่สำคัญอีกประการหนึ่งของแชร์ลูกโซ่ก็คือว่า
จะจ่ายเงินทุกเดือนในระยะสั้น
เพื่อให้ท่านได้เห็นตาโตโอ้โหได้เงินคืน

แต่ก่อนถ้าผมจำไม่ผิดจะได้เงินดอกเบี้ยเนี่ยเดือนละสองหมื่นบาท
คุณนิวครับเดือนละสองหมื่นบาทลงทุนแสนหกเนี่ยนะ
ไม่ถึงปีก็ได้คืนหมดแล้ว คนก็คิดเหมือนกันฮะใช่ ค่ะ
ดังนั้นไปลงกันเนี่ยเป็นหมื่นหลายหมื่นคนนะ
ปริมาณความเสียหาย สามสิบ ปีที่แล้วจะล้อเล่นไหมนะ สี่พัน ห้าพัน ล้าน
โอ้โหย้อนกลับไปหลายสิบปีนี่ถือว่าเยอะค่ะ เยอะครับ
เช่นเดียวกับที่วันนี้เราไปพบล่ะครับ
ที่สโมสรตำรวจเราก็ไปพบผู้เสียหายจำนวนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน ค่ะ
ซึ่งปริมาณจริงมีผู้เสียหายมากกว่านี้
ตามที่คุยกับท่านพลตำรวจเอกสุวีระทรง เมตตานะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านเป็นคนดำเนินการในเรื่องเกี่ยวคดียูฟัน
คดียูฟานั้นมีผู้เสียหายถึงเขาบอกว่าเป็นแสน
แสนกว่าคนนะ ใช่ค่ะแสนห้าร้อยห้าหมื่นคนประมาณ
ห้าหมื่น คนแล้วก็มีปริมาณการเสียหายถึง สามหมื่น ล้าน
แต่ที่วันนี้ไปพบเนี่ยมี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน
มีมูลค่าที่แจ้งไว้สามร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยที่ทางตำรวจอายัด
ทางปปงอายัดทรัพย์มาได้เท่าไหร่นะ

และเป็นทรัพย์สินอีกแปดร้อยแปดสิบล้าน
รวมแล้วแปดร้อยแปดสิบล้าน ดังนั้นคนที่แจ้งความเนี่ย
ขอให้เรียนให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะสำหรับคนเนี่ยที่ไปแจ้งความ
เนี่ยก็คงจะได้เงินคืนนะครับ
ทีนี้ถามว่าถามว่าศาลเนี่ย
ท่านจะตัดสินเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสองมีนาคม
วันมาลืนนี้แล้วนะครับดังนั้นผู้ที่ไม่ได้ไปแจ้งความเนี่ย

ผมได้ไปคุยกับที่ผู้ที่ไม่แจ้งวันนี้ก็มีไปนะ
มีทั้งผู้ที่แจ้งและผู้ที่ไม่แจ้งส่วนผู้ที่ไม่แจ้งนั้นเขารอ
เขารอว่าเขาอ้างว่าเขารอสารตัดสิน
หรือมีอีกกรณีหนึ่งคือไปถามแล้ว
ทางหัวหน้าทีมก็ยังส่งไลน์คุยกันอยู่
โดยการแจ้งว่าสมมุติว่าคุณลงทุนมาแสนเจ็ดหมื่นห้า
อยากจะเอาเงินแสนเจ็ดหมื่นห้านี่คืน
ก็ต้องไปหาคนเนี่ยมาลงทุนแสนเจ็ดหมื่นห้า อืม

คุณนิวอย่างนี้น่าจะรู้แล้วนะครับว่าอย่างนี้ถ้าเขาต้องไปหลอกใครครับ
ไปหลอกคนใกล้ชิดหลอกญาติหลอกเพื่อนฝูง
เพื่อที่จะได้เงินมาชดเชยที่ตัวเองเสียไป
นี่เป็นวิธีการที่เกิดขึ้นของเรื่องของแชร์ลูกโซ่ต่างๆใน

หลอกคนใกล้ชิดหลอกญาติพี่น้องเอาเงินลงมา

ณปัจจุบันนี้แชร์ลูกโซ่เนี่ย
จะพิงพึ่งพิงกับการขายตรง
คล้ายกันบางคนอาจจะแยกไม่ออกคุณชนะ
ผมจะแยกให้ฟังนะท่านผู้ชมจะได้

หลักการใจความสำคัญเนี่ยของการขายตรงเนี่ย

ต้องมีสินค้าที่ชัดเจนคุณจะขายอะไร
เรื่องความสวยความงามสุขภาพต้องบอกให้ชัด
และต้องมีการลงทะเบียนกับสคบหรือ

อันนี้ต้องไปลงทะเบียนไว้ว่าจะขายสินค้าอะไร
แล้วก็สมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยด้วย ครับ
ทีนี้แชร์ลูกโซ่เนี่ยอาจจะมีการไปลงทะเบียน

บริษัทที่ไปลงทะเบียนไว้ก่อนถูกไหมครับ
แล้วซื้อบริษัทซื้อหัวบริษัทมา
ดังนั้นเมื่อซื้อหัวบริษัทมาก็อาจจะได้รับอนุญาตตามมาด้วยนะฮะ
และก็ไปอ้างทำเป็นการขายสินค้าเสียหน่อย

แต่ใจความสำคัญคือประการที่สองครับ

ระดมทุนหมายความว่าสร้างเครือข่าย
และสร้างทีมแต่ละทีมขึ้นมา
ทีมต่างนี้จะมีแม่ทีม

แม่ทีมนี้จะหาคนที่ประสบความสำเร็จ
อาจจะเป็นคนหนุ่มคนสาว

มีบ้านมีสระว่ายน้ำ
มีการเดินทางออกไปต่างประเทศอยู่บ่อย
เดินทางท่องเที่ยวถ่ายรูปให้ดู
และที่สำคัญจะไปจัดอยู่ที่โรงแรมหรู

แล้วเรียกให้แม่ทีมต่างที่ประสบความสำเร็จ
เอาไปขายได้โอ้โหได้เงินเยอะแยะเลย
เดือนหนึ่งขายได้ยี่สิบเป็นเงินสิบล้านยี่สิบล้าน

เพื่อให้แมงเม่าขอโทษนะฮะที่ผมเรียกแมงเม่า
แต่มันคงจะจริงนะครับ เปรียบเทียบนะคะ
เอาแมงเม่ามานั่งฟังคนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็อยากได้
แต่ถามว่าเงินที่ไปลงทุนเนี่ยตาศรีตาสาเอาเงินมาลงทุน
แสนสองแสนห้าหมื่นบางครั้งก็ไปรวบรวมเงินมาจากญาติพี่น้อง นะครับ ค่ะ
ผู้ลงทุนประเภทหนึ่งดาว ก็มีจำนวนเงินเท่ากับ ห้าร้อย ยู เอส หรือว่า
หรือว่าเงินหมื่น เจ็ดพันบาท อ่า หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สองดาวก็ หนึ่งพัน ยู เอส เจ็ด พัน ห้าร้อย บาท ค่ะ
จนกระทั่งถึงห้าถึงหมื่นใช่ไหม ถึงห้าหมื่นเหรียญ ใช่ค่ะถึงห้าหมื่น
ก็คือจำนวนเงินห้าหมื่นเหรียญนี่ก็ก็เป็นล้านนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
ไม่ใช่ไม่มีนะฮะตามที่วันนี้เราไปพบกับผู้เสียหายบาง

ลงทุนเป็นชาวบ้านก็ลงทุนแสนสองแสน

จะให้เห็นความแตกต่างก่อนระหว่างระบบการขายตรง
ซึ่งเป็นการขายจริงมีสินค้า
ส่วนแชร์ลูกโซ่นั้นไม่มีครับ
และมักจะอ้างสินค้าเป็นเพศสินค้าเกษตรกรรม
สินค้าที่เกี่ยวกับมูลค่าการน้ำมันเงินตรา

จะเห็นได้ว่าโอ้โหสินค้าต่างเหล่านี้

เช่นทองหุ้นเงินและก็ที่ดิน ค่ะ
สามก็จะเห็นจากพี่ผู้มีประสบความสำเร็จ
มายืนอธิบายแสดงความหรูหลา
ให้เห็นว่าท่านจะมีชีวิตแบบนี้

ใครก็อยากจะได้อยากจะประสบความสำเร็จง่ายๆ
ก็เลยหลงกลนะใช้อย่างนี้ได้ไหมคะ?
หลงกลและที่สำคัญยังไม่จบ
ยังจะบอกอีกว่าไม่ต้องทำงานเต็มเวลา
ไม่ต้องเหนื่อยงาน ที่ทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ ค่ะ

ทำงานอาทิตย์หนึ่งห้าหกวันเหนื่อย
สู้อย่างนี้ดีกว่านั่งทำงานที่บ้านไม่เหนื่อย
แล้วก็ออกไปหาลูกค้านะ
เป็นเครือข่ายเป็นหัวหน้าและก็สามารถที่จะเป็นเจ้านายตัวเองได้

เพราะว่าท่านผู้ชมครับคุณนิวครับ
บางคนไม่อยากจะไปเหนื่อยมากเพราะว่ามีอายุแล้ว

ก็คิดว่าเงินก้อนนี้แหละครับจะเก็บเอาไว้ตอนแก่
ปรากฏว่าเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุน
ก็เรียกว่าถ้าพลาดแล้วก็หมดเนื้อหมดตัว
หมดครับต้องหมดแน่นอนครับเพราะไม่มีสินค้าอยู่จริง
เป็นการสร้างสมมุติฐานทางเงินตราขึ้นมาคือ
เสร็จแล้วคุณคุณนิวทราบไหมครับผมเนี่ยก็ไปเจออีกแล้วครับว่า

และผมก็ได้ไปคุยกับแม่ทีมหัวหน้าทีม
ชื่อนายอายุสามสิบสี่เองเนี่ยนะครับ ค่ะ

มีวิชาการพูดจานิ่มนะฮะ
แล้วก็จะมีการเขียนอธิบายโยงไปโยงมา

มาสอนจราเข้อย่างผมให้ว่ายน้ำนะ

ก็มาแนะนำผมผมถามว่าโดนคดีอะไรโดนคดียูฟัน
เอาแล้วทำไมมาโดนล่ะมันผิดทำไมโอ้ผิดอะไร
ของผมไม่ผิดถ้าผมผิดเซเว่นก็ต้องผิด
ถามว่าเซเว่นผิดยังไงเอ้าเซเว่นก็มีสแตม

ถูกไหมครับเซเว่นก็มีสินค้าเมื่อคุณเอาไปเนี่ย
แตมก็มีการแลกเปลี่ยนมีการสะสมเพื่อได้สินค้าจริง
แต่ตัวคุณมีสินค้าอะไรเขาก็บอกเขามีมีที่ดินมีคอนโดมีรถ
คือจริงเนี่ยความเป็นจริงแล้วคือไม่มีสินค้า

ทีนี้การอธิบายของเขาเนี่ยเป็นการอธิบายเพื่อให้เห็น
เห็นความฝัน ใช่ไหมฮะสร้างฝันแล้วพูดง่ายๆครับ
ให้คนเนี่ยประชาชนต่างซึ่งมีสถานะ
อาจจะไม่ได้มีชีวิตที่หรูหลาทำงานหนัก

และจะสามารถเอาเงินไปซื้อที่ดินแล้วก็มีชีวิตสบาย
คือสร้างฝันตลอดจริงผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ในอดีตนั้นการขาย การขายโดยมีผลตอบแทนเป็นขั้นบันไดเนี่ย
มีมีการกระทำกันแบบนี้เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง
คือธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจขายตรง ค่ะ
ผลตอบแทนจะเป็นขั้นบันไดฮะ ถามว่าขั้นบันไดยังไงครับ ค่ะ
ก็หมายความว่ายิ่งคุณขยายเครือข่ายได้มาก
คุณก็จะได้เงินผลตอบแทนมากหมายความว่าผมเนี่ยหนึ่งคน
ผมไปหาคนเนี่ยมาเป็นคนช่วยขายผมได้ห้าคนสิบคน
คนที่ขายต่างเหล่านั้นยอดขายที่เขาขายได้เนี่ย
ก็จะตกมาอยู่ที่ผมด้วย เพราะฉะนั้นลักษณะการขาย ค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าสร้างเครือข่ายได้เยอะจำนวนคนมาก
ก็สามารถจะได้เงินมากอย่างนี้คือการระดมทุนอย่างหนึ่ง

อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวก่อนครับ ถูกไม่ถูกเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ค่ะ
อยู่ที่ว่าคุณมีสินค้าจริงขายหรือเปล่า
คุณขายอะไรแค่ชวนคนหรือขายสินค้า
นี่คือข้อแตกต่างระหว่างธุรกิจขายตรงที่ถูกต้อง
กับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ดูที่ตัวสินค้าครับ
ดูตัวสินค้าครับ ลักษณะคล้ายคลึงกันครับ ค่ะ
ลักษณะเป็นการขายขายตรงคือไม่ได้วางขายทั่วไป
ไม่ได้วางขายตามห้างหรือไม่ว่าสามารถที่จะไปซื้อได้

สองมีการขายโฆษณาทางอินเทอร์เน็ต

ทุกวันนี้เปิดในโซเชียล

หาสมาชิกเครือข่ายไม่ต้องทำงานหนักค่ะ

และท่านจะต้องเป็นไปหาสมาชิก
พูดง่ายว่ายิ่งหาสมาชิกได้เยอะนะฮะ

เชื่อว่าน่าจะใกล้ชิดกับผู้คนมากขึ้น

ช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้าเรื่องของธุรกิจกลงแชร์กันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคนใกล้ตัวมีใครเลือดตกยางออกเลือดไหลกันบ้างหรือเปล่า
เพราะคุณชูวิทย์ตีแสกหน้าเรื่องนี้กันค่อนข้างชัดเจนนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็ไม่รู้ตัวว่าถูกกลงนี้หลอกแล้วด้วย
ตรงนี้แหละครับเขาจับเอากิเลสความต้องการของคนมาเล่น
คือคุณนิวครับในคนบางคนนี้อาจจะซื้อหวยสร้างความฝันนะฮะ
อยากจะซื้อหวยถ้าหวยถูกแล้วก็โอ้โหฉันมีเงินฉันจะไปทำอะไร
ฉันจะไปคืนหนี้ฉันจะไปสร้างบ้านฉันจะไปให้พ่อให้แม่
สร้างความฝันต่อมาก็มีเรื่องกระบวนการของบ่อนการพนันนะฮะ
มีหวยมีการพนันหนักๆเข้าตอนนี้เนี่ยก็เอาแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องเหนื่อยทำงานนะ
โดยใช้แชร์ลูกโซ่มาล่อมาทำให้เห็นว่าถ้าเกิดเราทำแล้วก็มีการขายตรง
เครือข่ายทำให้เห็นว่ามีผู้ประสบความสำเร็จเยอะนะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ฮะคือนี่คือการหลอกลวงครับ
มันเป็นการหลอกลวงโดยชัดเจนที่สุด โดยเอาความหวังนะของคนที่อยากจะได้สตางค์ได้เงินนะ
สร้างความฝันความฝันต่างๆเหล่านี้มาตั้งแต่ว่าไม่ต้องทำงานหนักนะทำงานสบายมีบ้านมีรถมีการเดินทางออกไปเที่ยวต่างประเทศ ค่ะ
และก็ระดมทุนเอาเข้ามาพูดง่ายๆว่าเอาเงินทุนที่เข้ามาเนี่ยคุณนิวครับเอาเงินใหม่ไปจ่ายเงินเก่า
เอาเงินจากผู้สมัครคนใหม่ไปให้ คนที่สมัครก่อนหน้านี้ แล้วก็ทบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ ไปจ่าย คนเก่า ถูกต้องตราบใดที่ยังมีคนจำนวนใหม่เนี่ยมากกว่าคนจำนวนเก่า ก็ยังรอดอยู่
แต่ถ้าหากว่า แต่รอดอยู่ไม่กี่เดือนฮะถ้าลักษณะอย่างเงี้ยแชร์ลูกโซ่ต่างๆเหล่านี้จะใช้เวลาสั้นๆฮะใช้เวลาแค่ระยะเวลาแค่ครึ่งปีหรือปีหนึ่ง
จะมีเงินที่หมุนไม่ทันครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีคนอยู่เนี่ยห้าร้อยเอาร้อยคนก่อนนะผมมีคนคนอยู่ร้อยคน ผมให้ไปหาได้ห้าร้อยคน นะ
คนหนึ่งต้องไปหาห้า ห้ามคนนึงไปหาห้าร้อยคนหาห้าคน ก็แสดงว่าร้อยคนเนี่ยมีต้องไปได้สมาชิกอีกห้าร้อยคนผมก็เอาเงินของสมาชิกคนใหม่เนี่ยไปจ่ายเงินกับคนเก่า นะอันนี้อันแรก ค่ะ อืม
อันที่สองเมื่อปริมาณเงินที่จ่ายไปเวลามันกินฮะเช่นเดือนหนึ่งผมต้องจ่าย สองหมื่น สองเดือนต้องจ่ายไป สี่หมื่น ก็จะไปอยู่ประมาณนั้นไม่เกินห้าเดือนนะเงินก็หมดแล้วฮะ ดังนั้นก็จะไปต้องไปเอาห้าร้อยคนเนี่ยไปขยายเพื่อหาคนอีกพันคน และพันคนก็ไปขยายหาอีก ห้าพัน คนเป็นระบบระบบงูกินหางคือเมื่อไอ๋อค่ะ หร่ที่มันกินวนไปจนกระทั่งไม่
มีเงินไม่มีสตางค์เหลือไปจ่าย ก็หนี โดยการอ้างว่า ผมเอาเงินไประดมทุนพวกซื้อมีทองอยู่ต่างประเทศนะ ซื้อทองแท่งเก็บไว้นะ ไปลงทุนในเรื่องของน้ำมันนะไปลงทุนในเงินตราต่างประเทศ เงินต่างๆวิธีการต่างๆเหล่านี้ผมถามหน่อยครับค่ะ อ๋อ ค่ะ คุณนิวครับชาวบ้านรู้ไหมครับ ก็บางคนที่เขาไม่ได้ศึกษา เขาก็ไม่รู้ ไม่ได้ ศึกษานะไม่ทัน แล้วพวกนี้มันจะพูดดูลักษณะมันเหมือนด็อกเตอร์มันเหมือน ค่ะ

มาเลเซียยังไม่จับเลยปัจจุบันจับแล้วนะครับจับแล้วนะครับ
มีการผิดกฎหมายและมีการจับ เพิ่มเติมโดยตลอด
ทีนี้ที่ผมอยากจะเตือนครับคุณนิวครับ มีผู้ที่ยังไม่ไปแจ้งความ ค่ะ
โดยคาดว่าคงจะดูจากวันที่ศาลท่านตัดสินในวันพุธนี้เป็น เกณฑ์นะฮะ ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อแน่ว่าคดีอย่างนี้คงจะรอดลำบาก
แล้วท่านพลตำรวจเอกสุวีระนี่โอ้โหทำทำสำนวนเนี่ย
แสนหน้าครับ สามแสนหน้านะ ทำซะละเอียดยิบเลยล่ะครับ นั่นสิ ค่ะ
ผมคิดว่าคดีนี้คงจะรอดลำบากแต่ว่าวันพุธนั้นรอดูแล้วกัน
คนที่ไม่แจ้งความนั้นก็ขอให้เตือนไว้ว่าต้องแจ้ง

ไม่มีหลักฐานก็ไม่ได้เฉลี่ยเงินคืนนะครับ
ตรงนี้ยังมีเงินที่ยังเหลืออยู่
ที่เขายึดมาสองร้อยแปดสิบแปดล้านบวกกับทรัพย์สินอีกแปดร้อยแปดสิบล้านนะฮะ
จริงตามที่คุยกับท่าน สุวิระ
คือมีผู้เสียหายมากกว่านี้นะฮะ
ใช่บางคนก็คิดซะว่าละเลยเพิกเฉยไปเงินไม่กี่หมื่น

แล้ววันนี้ที่ผมเจอเนี่ย มาจากโคราชแล้วมาจากบุรีรัมย์ ค่ะ ค่ะ
บอกเลยนะครับว่าเขาให้ไปหาสมาชิกเอาเงินเนี่ย
เขาเสียหายไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ก็ไปให้ไปหาสมาชิกจำนวนเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเอามา
แล้วเขาถึงจะคืน๑๗๕๐๐บาทเข้าไป
ถามว่าอย่างนี้นี่ยังจะไม่รู้อีกเหรอครับว่า

คือบริษัทจริงก็ล้มไปแล้ว

เจ้าของตัวผู้ถือหุ้นก็หนีต่างประเทศ
หรือแม้กระทั่งยังมีคนไทยนะฮะ

รู้สึกว่าจะมีผู้มีหมายจับอยู่กี่คนนะครับ
คนที่มีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นพวกแม่ทีมจะเป็นพวกที่ปรึกษา
จะเป็นพวก คนที่มันมันแบบว่าเป็นระดับบริหารนะครับ ในจำนวน
ทีนี้ตรงนี้คุณนิวแต่ท่านผู้ชมคงจะจำได้ว่า
ผมเรียกคดีต่างเหล่านี้ว่าคดีอะไรครับ

สมมุติว่าผู้เสียหาย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คนเนี่ย
ตัดสินเฉพาะ คนละสอง สอง สี่ ห้า หนึ่งกรรม

ถ้าสารลงมาห้าปีแล้วครับ

ปีนั้นโจไปหมื่นสองพันห้าร้อยปี

แชร์ชาเตอร์นี่ถ้าท่านผู้ชมคงจะจำได้ว่า
มีนายเอกยุทธ์อัญชันบุตร

ถามว่าแล้วทำไมถึงกลับมาในประเทศไทยได้
ก็หนีคดีไปยี่สิบปี
หนีคดีไปยี่สิบปีพอหมดคดีความ

มีผู้กระทำความผิดเนี่ยจำนวนมาก

สารก็ต้องคูณจำนวนปีกับจำนวนกรรม
เมื่อมีผู้เสียหาย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน
ก็เท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กรัม

คุณนิวครับห้าปีเป็นหมื่นปีฮะ

ใครที่เดือดร้อนต้องรีบจัดการ
อย่างน้อยก็ต้องแจ้งความบอกไว้ก่อนต้องรีบแจ้งความครับ
คุณนิวครับต้องรีบแจ้งความเป็นการด่วนเลย

แล้วก็เมื่อเป็นคดีหมื่นปีแล้วเนี่ย
พวกนี้ไม่ไม่ยอมรับหรอกครับ
คุณคุณนิวทราบไหมครับว่าไม่รับเพราะอะไรครับ

หมื่นปีก็เหลือห้าพันปีไงครับ

เพราะฉะนั้น ห้าพัน ปีสูงสุดที่ศาล
จะพิพากษาเพื่อไปติดคุกเนี่ย

เพราะฉะนั้นไม่ว่ารับก็ยี่สิบ
ค่ะ นะไม่ว่าไม่รับก็ยี่สิบ
ดังนั้นคนต่างเหล่านี้จึงสู้อย่างเดียวฮะ
สู้เพื่ออะไรฮะสู้เพื่อให้ยกขาด
หมายความว่าสู้เพื่อให้สารตัดสินรอด
ค่ะ ซึ่งจริงเนี่ยไม่มีเคยรอดนะครับ

เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปแจ้งความ

ค่ะ สองใครที่มาชักชวนว่า
เออไปลงแชร์ไหมซึ่งหลังเนี่ยมีแชร์

เพราะฉะนั้นใครให้หลอกมาหลอกว่า
เออเอาแชร์ลูกโซ่เนี่ยมาซื้อ
แล้วก็เราก็ไปชักชวนญาติพี่น้องมาลงทุน

วิธีการมันง่ายมากครับดูง่ายเลยครับ

สินค้ามักจะเป็นมูลค่าเกี่ยวกับเงิน
เกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับทองคำเกี่ยวกับน้ำมัน
หรือเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการ อยู่
การดำรงชีวิตเช่นสินค้าเกษตรนะฮะสาม
เขาก็จะเอาคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะ
มาแนะนำเปิดอัลบั้มรูปให้ดู
อยู่ชีวิตบ้านหลังใหญ่มีสระว่ายน้ำมีรถหรูไปต่างประเทศ

จะไม่ต้องไปทำงานเต็มเวลา
ไม่ต้องทำงานให้เสียเวลาทำงานแค่ไปหา

ญาติพี่น้องก่อนล่ะครับคน รู้จักก่อน อืม

ผมก็ขอเตือนไว้นะประชาชนทั้งหลาย
ในเรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่นั้น
มีมาแต่ในอดีต ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วในประเทศไทย
ปัจจุบันก็ยังไม่ลดน้อยถอยลง
โดยเฉพาะในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างนี้ครับ
คุณชูวิทย์หลายคนที่ได้ฟังคุณชูวิทย์ในวันนี้
บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่คนไทยได้ตาสว่างกันแล้วนะคะคุณผู้ชม
และยังมีอีกหลายคนที่อาจจะยังไม่ตาสว่าง
อย่างน้อยรับฟังความคิดเห็น
การวิเคราะห์ข้อมูลข้อเท็จจริงจากคุณชูวิทย์ในวันนี้
เชื่อว่าน่าจะเอาไปพิจารณา
แล้วก็ ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้
แต่ว่าเห็นว่าในอีเมลชูวิทย์เอาเรื่องเนี่ยค่ะ

ส่งมาเรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่จำนวนมากนะ
แล้วผมก็ขอให้ท่านได้คิดดีนะถ้าท่านจะไปลงทุน
ผมแนะนำว่าอย่ากระทำเด็ดขาด
อย่ากระทำวิธีการที่จะมีเงินสด

นะฮะหนึ่งผมก็แนะนำให้ท่านไปซื้อทรัพย์สินซะ
จะเป็นที่ดินนะฮะหรือสองจะซื้อในทองคำเก็บไว้ก็ได้
นะฮะสาม ท่านฝากธนาคารเนี่ยแม้เงินดอกเบี้ยจะน้อยหน่อย

สี่ถ้าท่านคิดว่าจะเอาไปลงทุน
ในเกี่ยวกับกิจการแชร์ลูกโซ่นั้นห้ามกระทำ
ญาติพี่น้องใครไปซื้อใครไปอะไรไว้

หรือไปบันทึกแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
นี่เป็นวิธีเดียวครับที่ท่านจะสามารถจะเอาเงินคืนได้
อย่าได้หลวมตัวไปทำเด็ดขาดนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาบอกว่า
อยากจะให้ตรวจสอบบริษัทตอนนี้ทีมงานเราทราบแล้วนะ

ใครที่มีเรื่องอยากจะให้คุณชูวิทย์เอาเรื่อง
อีเมลส่งกันเข้ามานะคะ ตีแสกหน้า แอทไทยรัฐ ดอท ทีวี
เอาล่ะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ตามกันต่อ

และผมก็ขอให้ท่านทุกท่านได้ติดตามเป็นตัวอย่าง
และเป็นเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนในสังคมได้เห็นว่าแชร์ลูกโซ่นั้น
เป็นพยานอันตรายที่สร้างความเดือดร้อน
ให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับ